มาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
เพื่อให้ผู้ชมนั้นมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้น
กับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ
ซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชไปเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับกฎหมายฉบับนี้มีการเปลี่ยนแปลงไป
มีการปรับปรุงจากกฎหมายฉบับเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้คือว่า
ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร

สิ่งที่คุณผู้ชมหรือว่าผู้ใช้คอมพิวเตอร์นั้นต้องจดจำไว้ให้ดี

ต่อจากนี้ไปผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้นำเข้าข้อมูลในคอมพิวเตอร์
หรือง่ายคือผู้ส่งผู้โพสต์ต่าง
ถ้ามีการนำเข้าข้อมูลเข้าไปแล้ว
แล้วนำไปให้ผู้รับโดยที่ผู้รับไม่ได้มีการร้องขอ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
หรือว่าไม่สามารถให้ผู้รับนั้นปฏิเสธ
หรือว่ายกเลิกข้อความเหล่านั้นโดยง่าย
คนที่เป็นผู้นำเข้าหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ส่งนั้น

ฉบับเดิมนั้นมีความผิดในการปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทแต่
กฎหมายฉบับนี้ถูกปรับไม่เกินสองแสนบาท
แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นการชี้ชัดว่าอะไรเป็นการสร้างความเดือบร้อนรำคาญนั้น
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนั้นจะเป็นผู้ชี้ว่าอะไรเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็จะมีการประกาศเป็นผลบังคับใช้ในกฎหมายของกระทรวงต่อไปครับ
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของความผิดทางอาญา
อันนี้สำคัญมากและโทษก็หนักมากเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
เรื่องของความผิดทางอาญาก็มีการเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไปด้วยนะครับ
ความผิดทางอาญานั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จที่ไปส่งผลกระทบกับเรื่องของความมั่นคงของประเทศ
เรื่องของหมินประมาทแล้วก็ลามกอนาจารย์อันนี้มีความผิดทางอาญา
และกฎหมายฉบับไหนเขาเพิ่มเติมเข้าไป
ถ้าคุณผู้ชมนำเข้าข้อมูลที่เป็นเรื่องของการทุจริตเรื่องของการหลอกลวง
ทางอาญาด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญแล้วก็มีการทำในช่วงที่ผ่านมา บางคนรู้บางคนไม่ทราบนะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณผู้ชมนำภาพของบุคคลอื่น ไปดัดแปลง ไปตัดต่อ เปลี่ยนแปลงภาพแล้วไปโพสต์ต่อ
ทำให้บุคคลนั้นเกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอับอายถูกดูหมินเหยียดหยาม
อันนี้คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นผู้ที่กระทำผิดมีความผิดในเรื่องของกฎหมายกับพรบคอมพิวเตอร์
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าไปนำภาพของผู้ตายหรือว่าผู้เสียชีวิตไปตัดต่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วไปโพสต์ลงในคอมพิวเตอร์
แล้วทำให้ครอบครัวของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงมีความเสียอกเสียใจ
คุณก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายเรื่องของคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ
อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับมาดูกันต่ออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันต้องย้ำเตือนกันไว้นะครับ
น่าสนใจก็คือว่าการให้อำนาจของคณะกรรมการกันกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ
มาเป็นผู้พิจารณาเรื่องที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศิลธรรมอันดี
จุดนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าเป็นการให้อำนาจคนเพียงไม่กี่คนในการตัดสินว่าแบบไหนถือว่าขัดต่อความสงบ
แบบไหนถือว่าขัดต่อศิลธรรมอันดีนั่นเองนะครับ
หากคณะกรรมการชุดนี้เห็นว่าขัดให้ส่งให้กับเจ้าหน้าที่เป็นผู้ยื่นคำร้องต่อสารครับ
เพื่อสั่งระงับการเผยแพร่หรือว่าลบข้อมูลได้ทันที
แต่ว่าจะยังไม่ถึงขั้นตอนการเอาผิดตามกฎหมายยกเว้นไม่ทำตามคำสั่งของศาลครับ
โดยคณะกรรมการที่ได้เข้าไปแก้ไขใหม่นั้นจะมีทั้งหมดเก้าคน
มาจากภาคเอกชนสามคนจะมาจากด้านสิทธิมนุษยชนก็ได้
มาจากสื่อสารมวลชนก็ได้หรือว่ามาจากทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้
หรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับ
เหลือนั้นขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีจะแต่งตั้งขึ้นมา
โดยอาจจะมีคณะกรรมการมากกว่าหนึ่งชุดก็ได้ครับ